คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดอุดรธานีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งฮะ
ออกมายืนอยู่กลางถนนคุณมิ้วเชื่อไหม
มือข้างหนึ่งถือเขียวยาวมือข้างหนึ่งถือเขียวสั้น
เหน็บมีดไว้อีกต่างหากกระโดดโลดเต้นอยู่กลางถนนฮะ
ตำรวจต้องมาสิครับเพื่อมาระงับเหตุชายคุ้มคลั่งคนนี้นะฮะ
โอ้โหเนี่ยคุณเขาฟันลมฟันอากาศอยู่แบบนั้นกระโดดไปกระโดดมา
ทันทีทันใดเลยจนสงบนะฮะคุณผู้ชมกดกันอยู่นานนะฮะ
ผู้ชายคนนี้โอ้โหแรงเยอะมากอย่างที่เห็นแล้วฮะ
อาวุธครบสองมือทั้งเขียวยาวเขียวสั้น
มีดปลายแหลมหกนิ้วอีกนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะคุณเขาทั้งถูกนี่
ปืนไฟฟ้ายิงเพื่อจะช็อตนะฮะ
แล้วก็ตำรวจก็ใช้ด้ามเหล็กด้ามขอดันเอาไว้นะครับ

เอามีดไปฟันสารหลักบ้านคุณ
สารหลักบ้านของชุมชนจนพังเสียหายนะฮะ
ชาวชุมชนก็เลยกลัวฮะต้องแจ้งตำรวจนะครับ

หมู่หกตำบลทัพกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี
คือก่อนหน้านี้ทางตำรวจสพนแสงนะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งจนมาทุบสารบ้าน
คือสารของชาวชุมชนที่ชาวบ้านเขานับถือเนี่ยนะฮะ
กระทั่งตำรวจก็มาที่ชุมชนแห่งนี้
มาพบว่านายพิทยาจันทดวงหรือว่าแอดอายุ สามสิบหก ปี
ใส่แต่กางเกงในสีดำตัวเดียว
แล้วอย่างที่เห็นว่ามีอาวุธครบมือเลย
ขู่ทำร้ายทั้งแม่และคนที่เดินผ่านไปผ่านมาจนคนในชุมชนภาวะ
แล้วก็ทุบทำลายสารหลักบ้านหนองว่าจนพังเสียหายนะครับ
ทีนี้พ่อแม่ของนายพิทยาคนก่อเหตุเนี่ย
ทำพิธีขอขมาต่อสารหลักบ้านแล้วนะคุณ
ที่ถูกลูกชายทุบพังเสียหาย
เพราะว่าชาวบ้านเขาเคารพนับถือกันแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจ
ทีนี้แม่ต้องไปขอขมาพ่อต้องไปช่วยขอขมา
เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีต่อลูกชายแล้วก็ต่อคนในชุมชนนะครับ
เพื่อความสบายใจและเป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้านชุมชนทั้งหมดนะครับ
ผู้เป็นแม่เปิดเผยบอกว่าขณะเกิดเหตุ
เธอก็นั่งขายของอยู่ที่สารากลางบ้านนะ
ที่มาเช่าพื้นที่เปิดเป็นร้านขายของชำ

เมาฮะแล้วก็คุ้มข้างจากการเสพยา
เสพทั้งยาบ้าและดื่มเหล้าผสมกันไปด้วย
เดินนะคุณนะเอามีดเอาไม้เคาะหม้ออลูมิเนียม

ในมืออีกข้างถือเขียวเกี่ยวย่าทั้งยาวทั้งสั้นทั้งเหน็บเอาไว้แบบนี้นะฮะ
จนกระทั่งต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาควบคุมตัวนะครับ
แล้วเขาก็อยากจะทำพิธีขันห้านะขอขมาต่อหลักบ้าน
แล้วก็ต้องขอโทษชาวชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าสงสัยจังเลย
ทำไมมีข่าวคนคลุ้มคลั่งทุกวันจริง

อยากให้ขยายผลให้ถึงต้นต่อเรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะ ครับ